มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนตัวละครมี สาม ตัวละครหลัก
มีรองสารวัตรจราจรเราเรียกเป็นตำรวจนะคะ
กับทางภรรยานอกสมรส
แล้วก็มีตัวละครอีกคนนึงเป็นเป็นเหมือนกับ

ทีนี้เรื่องราวนี้อยู่ที่ว่าตำรวจ
จะไปเอารถของภรรยานอกสมรสคืน
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ย
เจอว่ารถคันนั้นภรรยานอกสมรสอยู่กับผู้ชายคนอื่น
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็มีการเอามีดปอกผลไม้มาเนี่ยนะ

ตำรวจก็เลยยิงเพื่อขู่กลับไป
งานนี้มีผู้บาดเจ็บด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ

พี่
มีปืนนุ่นสี่ประตูสีดำจะไปแล้วนะมีปืนนะมีปืนมีปืน
กระบะมีปืนกับรถเก่งเนี่ยพี่ดักไว้เลยรถเก่งอย่าเพิ่งให้ไปใครไม่รู้เนี่ย
นี่แหละครับเหตุระทึกที่เกิดขึ้นมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นพลเมืองดีแล้วเห็นไหมว่ามีพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ไปช่วยห้ามด้วยนะคะ
แล้วจุดที่คุณผู้ชมเห็นคือมีรถกระบะคันหนึ่งรถเก๋งคันหนึ่ง
บอกพี่กัดกันหน่อยจุดนี้คือหน้าป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้านเศรษฐกิจฝั่งขาเข้ามหาชัย
ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
คนขับรถกระบะมานะฮะก็คือตำรวจนะครับ
คือตำรวจคนผู้หญิงเสื้อขาวคือภรรยานอกสมรสของตำรวจนายนี้
ใช่และคนที่นั่งคือเพื่อนชายคนสนิทของภรรยาแล้วก็เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บ
บาดเจ็บถูกยิงแล้วนะครับนั่งอยู่ตรงพื้น
ส่วนชาวบ้านชาวช่องก็มาบอกว่าใจเย็นใจเย็นพาคนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน
รถกระบะมีปืนรถกระบะมีปืน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครก็ไปตรวจสอบ
ทีนี้ในรถมีตำรวจที่เป็นมือยิง
ก็คือร้อยตำรวจตรีธนชนพงศ์เมืองทอง
เป็นรองสารวัตรจราจรสนสแหมดำเนี่ย

ตามพื้นถนนเนี่ยมีกองเลือดแบบนี้ค่ะ

ทีนี้คนเจ็บไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ก็คือนายประโมทดวงบุภา
ก็เป็นคนอุบลราชธานีนะคะ
โดยได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้งด้านขวา
เพราะว่าถูกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดยิง
ทีนี้จากการสอบถามตำรวจที่ก่อเหตุ

ตัวเองแล้วก็ลูกชายเนี่ยนะขับรถกระบะมา
มาเพื่อจะเอารถเก๋งคืนจากภรรยานอกสมรส
แล้วจะมาเอารถที่บริเวณซอยวัดพันธุวงศ์
แต่ทีนี้ระหว่างทางเห็นก่อน
เห็นรถเก๋งคันที่จะมาเอามันอยู่บนถนน

แต่ทีนี้ฝ่ายรถเก๋งก็คือภรรยาขับหนีไป
มาถึงจุดตรงนี้ค่ะจุดที่เกิดเหตุ
ตำรวจที่ก่อเหตุก็เลยตัดสินใจขับรถมาปาดหน้า

หลังจากนั้นผู้ชายที่นั่งมาในรถเก๋งเนี่ย
ถือมีดปอกผลไม้ลงมาเหมือนจะทำร้ายตำรวจ
ก็เลยชักปืนขึ้นมาขู่ตำรวจเอาปืนขึ้นมาขู่
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นที่ถือมีดเขายังไม่ยอมหยุด
ตำรวจก็เลยตัดสินใจยิงไปที่พื้นเพื่อขู่นัดหนึ่ง
แต่ทีนี้กระสุนมันไปถูกบริเวณแข้งของผู้ชาย
คนที่นั่งรถเก๋งมาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางด้านตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาคร
ก็ต้องคุมตัวของตำรวจที่คุมตัวตำรวจที่ก่อเหตุเอาไว้

แล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ